ต่อกันที่กระแสดราม่าข่าวเมาส์ข่าวลือกันบ้างดีกว่า
น้องน้ำตาลชะลิตาจู่มีกระแสข่าวออกมาว่ากำลังจะโดนปลดซะอย่างนั้นคุณ
เป็นกระแสดราม่าแบบข้ามคืนมากเลยทีเดียว
ใช่ว่อนโลกโซเชียลเลยนะคะณนาทีนี้
ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่นางงามรุ่นพี่แก้มกวินตาโพสต์สเตตัสเป็นในว่า
งดธาตุหวานเพราะน้ำตาลปลอมมาก

เรื่องก็เลยหึงไปกันใหญ่นะคะว่าข่าวลือที่ว่าน้องน้ำตาลอาจจะมีปัญหากับกองประกวดเนี่ยมีมูลเข้าให้ซะแล้ว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้านะจ๊ะต่อสายถึงผู้ดูแลงานของน้ำตาลชลิตาเพื่อสอบถามถึงข่าวลือนี้
ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันนะคะว่าข่าวปลดจากตำแหน่งไม่เป็นความจริงค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาใดกับกองประกวดและการรับงานทุกครั้งผ่านกองประกวดไม่มีการแอบรับงานเองตามข่าวลื้อค่ะ
เชื่อว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นนี้เป็นการปั่นของบุคคลบางกลุ่มเท่านั้น
ทุกวันนี้น้องน้ำตาลก็ยังทำงานเป็นปกตินะคะ
ขณะที่ตัวแทนกองประกวดเองก็ได้ยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้ำตาลชะลิตาและทุกวันนี้ยังเป็นผู้ดูแลคิวงานให้ทั้งหมดค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะว่าจริงตอนนี้น้ำตาลเนี่ยก็ยังคงทำงานทุกวัน
วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ตัวเธอเองเนี่ยก็ยังคงมีงานที่จะต้องไปทำอยู่นะคะ
ใช่แล้วอีกหนึ่งกระแสเขาก็ว่าแก้มกวินตราเนี่ยเกาะกระแสน้ำตาลหรือเปล่า
บางคนก็มีการแท็กทีมแก้มก็มีทีมน้ำตาลก็มี
เรื่องนี้ยังไม่รู้ว่ามูลเหตุข้อเท็จจริงคืออะไร
เดี๋ยวก็ต้องรอ ติดตาม กัน ใช่ มีการแบ่งทีมเป็นสองฝักสองฝ่าย เนาะ